ดูเรื่องของตัวเลขโควิดสิบเก้ากันหน่อย

เพราะว่าหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้เขียนแบบนี้เลย
อ่านแล้วเอามือกำพระเหมือนกันนะ
โควิดลามเอาไม่อยู่

เอาแผนที่มากางดูไม่มีสีเขียวแล้วนะ

และจุดที่เป็นสีแดงมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
มาตรการก็ต้องติดตามกันนะแต่ละในพื้นที่แต่ละจังหวัด
เอามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ
การแถลงจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.

การติดเชื้อเมื่อวานนี้ สองร้อยสิบหก ราย
แต่ตัวเลขที่ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยสิบสี่ รายค่ะ
มันสองร้อยเนี่ย หลักหลักร้อยหลักสองร้อยมาแล้ว
ใช่นะคะส่วนแบ่งสองรายที่เหลือนิดเนี่ย
คือพบว่าติดเชื้อจากการที่ไปอยู่ในสถานกักกันของรัฐและเขาก็ตรวจพบเชื้อเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ต่างด้าวจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกสามสิบสองรายรวมตอนนี้ในประเทศไทยนะคะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาติดเชื้อสะสม เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
แล้วก็มีข้อมูลที่น่าเสียใจเพิ่มเติมเพราะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
หนึ่งรายด้วยกันนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นใครประวัติเป็นอย่างไรนะคะ
ในจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ระหว่างการสอบสวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย
คำว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนนี่สำคัญอืม
เพราะเราต้องรู้ว่าไปติดเชื้อมาจากไหนมาจากใคร
และตัวของเขาเดินทางไปที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายเยอะนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่รู้เลยอย่างที่บอกใครเป็นใครเราไม่รู้
ไปจากไหนเราก็ไม่รู้แบ่งเป็นนนทบุรียี่สิบห้าสมุทรสาครสามสิบเจ็ด
ระยอง ยี่สิบเจ็ด ชลบุรี สามสิบสอง จันทบุรี สิบ และสมุทรปราการ ยี่สิบสาม ค่ะ
ทีนี้จากที่บอกไปนะคะตัวเลขผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้หนึ่งศพ
มาดูประวัติกันหน่อยค่ะเป็นผู้หญิงอายุไม่มากนะ
ก่อนหน้านี้เรามีความกังวลว่าโควิดสิบเก้า
จะเล่นงานเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุ รายนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อืม
ภูมิลำเนาชนบุรีและมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน
นี่ไงส่วนใหญ่จะเป็นโรคประจำตัวที่จะหนักนะ ใช่ค่ะ
และผู้หญิงคนนี้นะคะอยากให้สังเกตระยะเวลา
จากที่มีอาการจนเสียชีวิตให้ดีเพราะสั้นมากจริง
ประวัติในความเสี่ยงของผู้เสียชีวิตรายนี้คือไปเล่นการพนันในอำเภอบางละมุงค่ะ
ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามสิบ ธันวาคม
ตอนนั้นยังไม่มีอาการนะคะก็เลยเข้าไปที่สถานกักกันในพัทยาลักษณะเป็นโรงแรม
ต่อมาค่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมสิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น
เหนื่อยหอบทีมสอบสวนโรคแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลค่ะ
ผู้ป่วยบอกว่าอาการยังไม่มากไม่ไปโรงพยาบาลหรอก
ขอนอนที่โรงแรมซึ่งเป็นสถานกักกัน ฮะ
ฟังดีนะคะถัดมาวันเดียวไม่ถึงวันเถอะตีสามค่ะ
จากสี่โมงเย็นนะจนถึงตีสามพบว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตในห้องพักแล้ว
โอ้โห ประมาณสิบสองชั่วโมงได้นะไม่เกินนี้นะคะ
นายแพทย์ทวีสินนะคะย้ำอีกนะคะจากกรณีการระบาดรอบใหม่เนี่ยนะคะ
บคชุดเล็กสอบคอชุดเล็กนี่ทำหน้าที่เตรียมมาตรการต่าง
ตอนนี้เตรียมค่ะเสนอให้มีการลงนามประกาศยกระดับพื้นที่ควบคุม
ก็คือสีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดฟังดีๆนะคะจะต้องอ่านทั้งหมด
เพราะเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ
นทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครนายก
กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร
ฉะเชิงเซาปราจีนบุรีสะแก้วสมุทรประการจันทบุรีชนบุรีตราดระยองชุมพรระนองและกรุงเทพ
ถัดมาเป็นพื้นที่ควบคุม สิบเอ็ด จังหวัดค่ะ สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุราษฎร์ธานี และพังงา
คุณผู้ชมนะคะถ้าฟังไม่ทันดูตามกราฟิกหน้าจอไปได้นะคะ มาตรการทั้งหมดจะมีผลสี่มกราคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ครับ
ตอนนี้ลักษณะคือการรอเราให้ทุกคนกลับสู่พื้นที่ของตัวเองจากการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ก่อนนะคะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งแล้วเนี่ยนะคะก็ประมาณพรุ่งนี้
เพื่อให้ประชาชนได้ปฏิบัติการได้ปฏิบัติร่วมกันและสำคัญคือต้องไม่กักตุนอะไรนะคะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
คือพื้นที่สีแดงแบ่งเป็นสองขั้นนะคะ
จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการสถานที่เสี่ยง
จับกลุ่มกลุ่มมั่วสุมหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกัน
ไม่เดินทางข้ามจังหวัดสถานศึกษาหยุดการเรียนการสอน
ระยะการดำเนินงานนะคะ สี่ มกราคมเบื้องต้น หนึ่ง เดือนก่อนละกันนะคะ
มกราคมไปจนถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
ส่วนขั้นที่สองจำกัดเวลามากขึ้น
เพราะว่าที่ผ่านมาใช้ยาแรงก็ยังมีคนฝ่าฝืนอยู่ดี
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนกระทบต่อเศรษฐกิจ
ส่วนเรื่องของการศึกษาหลายคนเป็นห่วงนะคะ
กระทรวงศึกษาที่การขานรับมาตรการ

กำกับทุกกระทรวงให้พื้นที่ควบคุมสูง

ตั้งแต่สี่มกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
หรือจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง

อกจากนี้หาทางจัดการเรียนการสอน
หากทำไม่ได้อาจจะจัดการเรียนการสอน
โดยใบสั่งงานมอบหมายตามความเหมาะสม
ไม่ต้องเข้ามาในชั้นเรียนค่ะ

แล้วไม่รู้ว่าจะมีประสิทธิภาพมากพอหรือเปล่า

ความรู้ของเด็กที่เรียนอยู่ในชั้นนี้ปีโควิดเนี่ย